ส่วนอีกหนึ่งความเชื่อที่ชวนขนลุกสู้เลยก็คือ

คือญาติเขาเชื่อว่าวิญญาณของคุณยายวัยเก้าสิบสามปี
มาเข้าสิงมาแฝงร่างน้องสาวตอนที่เคลื่อนศพขึ้นเมน
แล้วมีการเรียกลูกเรียกหลานมาสั่งเสียด้วย
รวมไปถึงบอกที่ซ่อนของรักของหวงอีกด้วย
อะสร้างความแปลกประหลาดใจมากไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
ดูสิคะเหมือนคุณยายมาแฝงร่าง
แล้วสั่งเสียลูกหลานแล้วก็อมเปลวไฟด้วยเนี่ย

ภายในวัดทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
เป็นสถานที่ตั้งศพของคุณยายเรือนหนูผันอายุเก้าสิบสามปี
คุณยายเสียชีวิตด้วยโรคชราเนาะตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
นที่ผ่านมานะคะยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะญาติญาติเนี่ยก็มีการกำหนดพิธีชาปนกิจศพของคุณยายไว้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง ก็เลยทำให้มีบรรดาลูกหลานญาติ ครับ อืม ค่ะ
มาร่วมงานกันเยอะมาก แต่เกิดเรื่องชวนขนลุกขึ้น

ขณะจะนำร่างของคุณยายขึ้นเมนนะคะ
น้องสาวของคุณยายเนี่ยมีอาการแปลกแบบนี้
คล้ายกับถูกแฝงร่างอย่างที่บอกไป
ทุกคนเลยเชื่อไปในทิศทางเดียวกันว่า
เป็นวิญญาณของคุณยายเรือนมาเข้าร่างของน้องสาว
เพื่อจะเรียกลูกหลานทุกคนมาสั่งเสีย
แล้วก็เรียกชื่ออย่างถูกต้องเป๊ะทุกคนเลยนะ
แล้วก็ยังบอกอันนี้สำคัญมาก
บอกที่ซ่อนของรักของห่วงทั้งหมด
แต่ที่สร้างความแปลกประหลาดใจก็คงจะเป็นช่วงที่คุณยายอมไฟไปเมื่อกี้

ก็เลยเชื่อว่าเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งนะคะ
แล้วภายในงานนะคะมีการนำผ้าขาวแล้วก็ผ้าถุงหลากสีรวมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบผืนแบบนี้
เอามาประดับโลงศพแทนดอกไม้แห้งและดอกไม้สด
คุณเห็นไหมโรงศพของคุณยายหน้างานสวยมากเลยนะคะ
ใช้ผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าถุงมาประดับตกแต่ง
เพื่อที่เจ้าภาพตั้งใจว่าจะมอบให้กับลูกหลานและแขกที่มาร่วมงาน
ได้นำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย

สามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยอันนี้ก็สำคัญ
ถ้าเกิดใครเก็บไปแล้วพบว่ามีตัวเลขอยู่ค่ะ
มารับเงินสดไปเลยคนละ
ร้อยรวมยี่สิบรางวัล
เงินทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาทนะคะที่แจก

นี่ถ้าเกิดว่าในเหรียญโปรยทานมีเลขติดไว้อะ
ก็คือเขียนหนึ่งยี่สิบมียี่สิบรางวัล
ได้เลยรางวัลละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ทั้งหมด สองพัน บาท โอ้โหเป็นโปรยทานที่แบบ
ชั้นจริง นะคะร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะ ใช่